เราไปติดตามนะครับข่าวสารอื่นกันที่บอกกันไว้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางนะครับในการที่ไปเตรียมความพร้อมต่างๆของหลายชนิดกีฬาก็ต้องเตรียมการในการรับมือกันหน่อยนะครับ
อย่างฟุตซอลหญิงทีมชาติชุดซีเกมเนี่ยเดินทางไปถึงเวียดนามก็ใช้เวลาเดินทางกว่าสี่ชั่วโมงเลยนะครับจากเมืองฮานำเนี่ยนะครับ
ก็พอถึงเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับ ทางทีมฟุตซอลหญิงก็เข้าพักที่โรงแรม ซึ่งโดนเปลี่ยนจากโรงแรมอีกที่หนึ่งมาอีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นโรงแรม ห้า ดาวตึก ห้าสิบ ชั้น มาเป็นโรงแรมระดับ สาม ดาวตึก สิบสอง ชั้นนะครับ
เอาขนมปังมาให้รองท้องไปก่อนแล้วก็มีการประสานงานให้กับ
คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยมายังโรงแรมเพื่อเปิดห้องพักเป็นกรณีพิเศษ
แล้วก็ขอจ่ายเงินส่วนตัวไปก่อนนะครับทีมหญิงไทยถึงจะได้เข้าพักในเวลาบ่าย๓
หลังจากมาถึงโรงแรมตั้งแต่สิบโมงนะครับ
ส่วนฟุตซอลชายก็เดินทางมาถึงเมืองฮานำแล้วนะครับประสบปัญหาเหมือนกัน
ในการเช็คอินเข้าห้องพักเป็นเวลานานเช่นเดียวกับทีมหญิงครับ
แต่ก็ได้ขอต่อรองเข้าทานอาหารเที่ยงก่อนจากนั้นเนี่ยทีมชายก็เดินทางไปซ้อม
ในเวลาหกโมงเย็นก็คิดว่าจะจบแล้วนะครับแต่ปรากฏว่า
ทีมงานรถบัสของทางเวียดนามเจ้าภาพเนี่ยอยู่ดีก็พาผิดสนามครับ
พาไปสนามแข่งขันซึ่งไม่ใช่สนามซ้อมตามตารางที่เตรียมเอาไว้
ทำให้เสียเวลาเดินทางเพิ่มเติมไปอีกครึ่งชั่วโมง
ก็ไม่มีเวลาสำหรับการวอร์มร่างกายก็ต้องซ้อมมาเลยนะครับ
เพราะว่ามันมีการล็อกเวลาในการฝึกซ้อมไปแล้ว
ส่วนกระโดดน้ำครับประเภทสปริงบอร์ดหนึ่งเมตรชายนะครับ
มีนักกีฬาหกคนจากห้าชาติลงชิงชัย
ก็กระโดดคนละหกครั้งนะครับ
ปรากฏว่าชวันวัฒน์ จันพดาวันนะครับ
จากไทยครับในวัย ยี่สิบสาม ปีเจ้าของเหรียญเงินซีเกมที่ฟิลิปปินส์
จากประเภทสปริงบอร์ดสามเมตรชายคู่นะครับ
ก็ทำได้ สองร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสี่ห้า คะแนนคว้าอันดับสามในตอนแรก
แต่สุดท้ายเนี่ยฝ่ายจัดนะครับรวมผลคะแนนจากระบบคอมพิวเตอร์
ของทางเบอร์ทานโรดิกนะครับ

ผิดพลาดเมื่อปรับคะแนนรวมใหม่เบอร์ทานนะครับ
ได้ สองร้อยแปดสิบสี่จุดเก้าศูนย์ ก็เลยแซงขึ้นมาอยู่ที่สาม
ขยับขึ้นมาคว้าเหรียญทองแดงไปครองแทน

ก็พลาดการคว้าเหรียญทองแดงไปอย่างน่าเสียดายครับ
ส่วนแฮนด์บอลชายหาดไทยครับ
ขอจะลงแข่งขันนัดที่สี่พบกับฟิลิปปินส

ทีมทีมละหกแมชนะครับทีมในผลงานที่สุดแล้วคว้าเหรียญทองไปครอง
ปรากฏว่าฟิลิปปินส์ครับเฉือนชูดเอาท์นะครับ
ต่อหกคะแนนนะครับทำให้หนุ่มไทยเนี่ยก็
พลาดโอกาสคว้าเหรียญทองในซีเกมครั้งนี้แน่นอนแล้วครับ
ด้วยผลคะแนนที่ไม่สามารถไล่อันดับหนึ่งอย่างเวียดนามได้ทัน
กับการแข่งขันอีกสองเกมที่เหลือแบตมินตันครับก็เป็นรายการใหญ่เหมือนกันนะครับ
แข่งคาบเกี่ยวกับทางซีเกมด้วย โทมัสอูเบอร์คัพครับ
นัดที่สองกลุ่มสี่นักแบตมินตันหญิงของไทยพบกับมาเลเซียเดียวมือหนึ่ง
รัชนกอินทนนท์ครับน้องเมย์ อันดับแปดของโลกครับ
ดวนกับทางโกชินเวยมือแปดสิบของโลก สุดท้ายรัชนกนะครับ
คู่มือหนึ่งจงกลพันธ์กิติธรากุลนะครับ
แพ้ให้กับทางเพอร์ริตันกับทางทีน่ามูราลิทารานบุดบิดเลยนะครับ
เกมส่วนคู่สามน้องหมิวพรปวีช่อชูวงครับ
มือวางอันดับสิบของโลกก็เป็นเดี่ยวมือสองครับ
เอาชนะทางมิช่า โมดไครูนะครับสองเกมรวด
ส่วนคู่สี่ในประเภทคู่มือสองครับคู่พี่น้อง นันทการกับทางเบญญาภาเอี่ยมสะอาดนะครับ
มืออันดับสามสิบเอ็ดเอาชนะทางทางวาเลรี่ไซโอแล้วก็ทางโต๊ะไม่ซิงครับสองเกมรวด

น้องครีมบุษดันอึ้งบำรุงพันธ์นะครับมือสิบสองของโลกก็เอาชนะทาง
ตันซิ่งยี่ไปได้สองเกมรวดไทยก็โอ้ชนะนะครับมาเลเซียทันทีไป
ต่อหนึ่งคู่นะครับสรุปผลไก่สาวไทยแข่งขันนะครับแบบรอบพบกันหมดกลุ่ม สี่
ชนะทั้งสองนัดผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมได้แน่นอนนะครับ
ซึ่งทีมไทยวันนี้จะลงแข่งนัดสุดท้ายของกลุ่มพบกับเดนมาร์กในเวลาหนึ่งทุ่มครับ